ถ้าพูดถึงสถานการณ์ฟ้าฝนในช่วงนี้
จะเห็นว่ายังมีฝนตกลงมาอยู่นะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยเหมือนกับมีลมหนาวมีอากาศเย็นเข้ามาด้วย

นั่นหมายความว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงเมืองไทยแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ

สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับภาพบรรยากาศที่
คงจะได้เจอกันภาพของสายหมอกบางตอนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
และนี่แหละครับเป็นสัญญาณของฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนเมืองไทยของเรา
ซึ่งปัจจัยตอนนี้ก็เริ่มมีอิทธิพลเริ่มมีบทบาทต่อสถานการณ์
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลแล้วนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของลมหนาวครับที่ตอนนี้ได้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบน
มีการดูดเอากลุ่มเมฆดูดเอาความชื้นออกไป
จึงทำให้ตอนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่งเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบสี่
เราก็จะได้สัมผัสความเย็นที่เย็นกว่าช่วงที่ก่อนหน้านั้นนะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากพายุที่มีชื่อว่าลาน
มีการดึงอารมณ์หนาวลงมาให้เราได้สัมผัสกัน
แต่ว่าการที่เราได้สัมผัสลมหนาวในครั้งนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวหรือไม่นั้นเนี่ยนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ในการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับปกติแล้วฤดูหนาวเมืองไทยเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
สิ่งสำคัญก็คือต้องมีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือพัดปกคลุมเมืองไทยนะครับ
และ ลมระดับล่างนะครับเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

ภาคเหนือภาคอีสานมีอุณหภูมิลดลงและที่สำคัญมีฝนลดลง
ถ้าหากเข้าปัจจัยนี้ครบเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ซึ่งแน่นอนว่าตอนบนหนาวตอนล่างครับพื้นที่ภาคใต้คงต้องเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักต่อไปนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ